เรื่องนี้เดี๋ยวเรามันอาจจะส่งผลอะไรล่ะไปถึงวันเลือกตั้งจริงหรือเปล่า
สิบสี่ พฤษภาคมวันเลือกตั้งจริงกกตต้องเตรียมพร้อมให้หนักเลยนะฮะ
นั่นสิคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปฟังการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายค่ะ

ขอบคุณครับคุณบุ๊คครับคุณขวัญครับคุณน้ำแข็งครับ

การเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวาน
ส่งนัยยะสะท้อนอะไรไปถึงการเลือกตั้งทั่วไปที่จะมีขึ้น
สะท้อนให้เห็นว่าการเลือกตั้งคราวนี้มีคนให้ความสนใจมาก
มีคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งมาก
เมื่อวานนี้ถ้าถามว่าดูจากอะไรดูจากหัวข่าวนี้
ใช้สิทธิ์ล่วงหน้าคึกคัก ประชาประชาชนแห่ไปหย่อนบัตร คาดเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ประเด็นนี้มีคนบอกว่า มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เพราะว่าการเลือกตั้งล่วงหน้า คนที่ไปใช้สิทธิ์ได้ก็คือคนที่ลงทะเบียนไว้ล่วงหน้า

คนที่ไม่ลงทะเบียนไว้ อยู่ๆจะลุกออกไปจากบ้านไปใช้สิทธิ์กับเขาเมื่อวานเนี่ยไม่ได้
โน่นต้องไปรอถึงวันที่เจ็ดพฤษภา
ฉะนั้นเมื่อลงทะเบียนไว้ก่อนก็แปลว่าเขามีความตั้งใจ จะไปลงอยู่แล้ว
ฉะนั้นอย่าอนุมานว่าการเลือกตั้งทั่วไปวันที่เจ็ดพฤษภา
จะมีคนตื่นตัวกันแบบนี้มันวัดไม่ได้หรอก
แต่ว่าอีกมุมหนึ่ง มีคนบอกว่าเห็นบรรยากาศเมื่อวานแล้ววัดได้
เพราะถึงจะลงทะเบียนล่วงหน้าไว้แล้วก็จริงอยู่
มีความตั้งใจตั้งแต่ต้นแล้วก็จริงอยู่
แต่ถ้าไปเจอบรรยากาศสถานการณ์เมื่อวานเนี่ย
คนที่ลงทะเบียนไว้คงถอยกันไปมาก คงไม่แน่นอย่างนั้น
บรรยากาศอะไรเหรอครับเมื่อวานนี้
เมื่อกี้ที่เห็นภาพนี่หนึ่งรถติด

เป็นวันที่ร้อนสุดอีกวันหนึ่งเมื่อวาน
แล้วสามคิวยาวมาก
โดยเฉพาะที่หน้าราม

คิวยาวมากท่านดูในจอ
ยาวอากาศร้อน เป็นลมก็ไปตั้งเยอะ
ถ้าไม่มีความตั้งใจจะใช้สิทธิ์จริง คงถอยกันไปเยอะแล้ว
แต่นี่ไม่ถอยครับ ทนร้อนทนรอ เพื่อจะได้ใช้สิทธิ์เพียงเสียงเดียว
ทั้งทั้งที่ถ้าคิดว่าเออเสียงของเราเสียงเดียวมันเปลี่ยนอะไรไม่ได้
ก็คงถอยออกไปหมดแล้วท่านดูคิว
นี่ก็แปลว่า ตื่นตัวกันจริง
การเลือกตั้งทั่วไป คนจะไปใช้สิทธิ์กันมากแน่นอน
ฉะนั้น อยากจะบอกไปถึงกกตว่ากกตเตรียมรับมือให้ดีเถอะครับ
เพราะเมื่อวานขนาดเลือกตั้งล่วงหน้าคนไม่มาก
มีเรื่องที่เป็นเรื่องอยู่หลายจุด ท่านเห็นหัวข่าวนี้สิครับ
ในไทยรัฐเนี่ยพาดหัวพบวุ่นวายหลายจุด ชื่อตกหล่น เขียนรหัสผิด
อีกฉบับหนึ่งบอกกกตเละ ล้านคนฮือจะให้ถอดถอน
จี้ให้รับผิดชอบผิดพลาดซ้ำซาก จริงๆก็ไม่อยากซ้ำเติมทับถมนะครับ
แต่ว่ากกตทำให้คนแคลงใจ และไม่ไว้วางใจแบบนี้ไม่ได้
ความแคลงใจความไม่เชื่อมั่นมันจะส่งผลให้ศรัทธาลดน้อยถอยลง
ฉะนั้นสิ่งที่กกต จะต้องทำคือ จะต้องหยิบเอาความผิดพลาดแต่ละจุดแต่ละหน่วย

หาเหตุผลของความผิดพลาดที่เกิดขึ้น แล้วมาทบทวน
แล้วอุดช่องโว ให้ได้ในช่วงเวลาที่เหลือ หกเจ็ด วัน
จริงอยู่ครับ ความผิดพลาดส่วนใหญ่ ไม่ใช่ความผิดพลาดที่ส่งผลต่อคะแนนของแต่ละพรรค
เช่น ความผิดพลาดเพราะเขียนชื่อจังหวัดผิด
นี่ที่เป็นหัวข่าวฮือฮากันเนี่ย
มีชื่อจังหวัด พะเยาเนี่ยเขียนเป็นจังหวัดพระเยาครับ
อย่างนี้ไม่มีผลต่อการเลือกตั้งหรอกครับ
แต่มันมีผลต่อการเชื่อมั่น ว่าโอ้โหนี่งานระดับชาติขนาดนี้ยังเขียนจังหวัดผิด
งบประมาณก็มีไปตั้ง ห้าพัน หกพัน ล้าน ไปบริหารจัดการยังไง

ผมว่ากกต อย่าเอางบไปใช้ที่ไม่จำเป็นเลยครับ
อย่างตอนนี้ หลายจังหวัด เดินรณรงค์ให้คนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
เกณฑ์ข้าราชการ ให้รณรงค์ใช้คนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่จำเป็นครับ
เพราะว่าการรณรงค์ให้คนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย
พักการเมืองเขาทำหน้าที่ของเขาอยู่แล้ว
ที่เขาไปปลาใสเขาไปหาเสียงคนรู้หมดแล้ว
ล่วงหน้าและสิบสี่พฤษภามีการเลือกตั้งทั่วไปคนรู้กันหมดแล้ว
ไม่จำเป็นต้องจัดงบประมาณไปเพื่อส่วนนี้
เอางบประมาณไปทำอย่างอื่นดีกว่าครับ
คนที่จะไปลงเลือกตั้งเนี่ยเขารู้อยู่แล้วบรรยากาศมันบอกชัดอยู่แล้ว ไม่มีใครที่ไม่รู้หรอก
ทีนี้เอาเงินไปทำอะไรเอาเงินไปทำในสิ่งที่จะให้เป็นความเชื่อมั่น
อย่าลืมว่า ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันเกิดบรรยากาศความหวาดระแวงความไม่เชื่อมั่นเกิดขึ้นอยู่ในใจคน
เรื่องของกกต. เขาหวาดระแวงว่ากกต.จะตกเป็นเครื่องมือ ให้เกิดสภาวะไม่ปกติ
หลังการหย่อนบัตรหลังการเลือกตั้ง และไอ้ความไม่ปกติเนี่ยมันจะเกิดปรากฏการณ์ความวุ่นวายทางการเมืองตามมาอีก
ถ้าเจตนารมณ์ของประชาชนถูกบิดเบือนให้มันบูดเบี้ยว ผมเคยขีดเส้นใต้เตือนกกตว่า
ให้ย้อนไปดูในอดีต กกตยุคที่พลตำรวจเอกวาสนาเพิ่มลาภเป็นประธานเนี่ย
ตอนนั้นก็ถูกฟ้องร้อง มีกรรมธิมีกกตถอยออกมาก่อนหนึ่งคน ที่เหลืออีกสี่คน ศาลลงโทษให้จำคุกหมดสี่คน
แต่ว่าช่วงระยะเวลาที่รอศาลตัดสิน สองคน มีอาการเครียด แล้วก็ป่วย
เป็นนั่นเป็นนี่สุดท้ายเสียชีวิตไปก่อน สองคน เหลืออยู่อีกสองคนติดคุก
ติดคุก ก็เลยมีวลีที่เขียนบอกกันว่ากกตกูเกือบตายตายสองติดคุกหนึ่งรอดหนึ่ง กกตยุคนั้นน่ะมีห้าคน
วันนี้เนี่ย เช้านี้ โลกออนไลน์เขาติดแฮชแท็ก ติดว่า กกต.มีไว้ทำไม กกต.ต้องติดคุก

พักนั้นพักนี้ ชนะการเลือกตั้งพักนั้นพักนี้แพ้การเลือกตั้ง
แล้วสุดท้ายขึ้นมา มันจะนำไปสู่เหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์
แล้วมันจะเกิดความวุ่นวายขึ้นมาอีกเกิดอะไรขึ้นไม่รู้แต่คนระแวง
ไม่รับใช้ฐานอำนาจ ไม่ทำให้บ้านเมืองกลับไปสู่ความวุ่นวายอีก
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งคุณขวัญครับ ครับขอบ
จารย์สุภาพนะฮะก็ต้องดูนะฮะกกตจะปรับวิธียังไงในการรับมือการเลือกตั้งจริง